ดูเรื่องของครอบครัวนี้กันบ้างนะคะ
เป็นความสลดที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกชายติดยาเสพติด

จนสุดท้ายเนี่ยทำร้ายพ่อตัวเองเจ็บสาหัส
เนื่องจากว่าระแวงว่าพ่อเนี่ยจะตีท้ายครัวนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยเมื่อช่วงดึกตำรวจไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
อยู่ในสภาพเปื้อนเลือดนะเสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนเลือดทั้งตัวเลยคือ
มาเดินป้วนเปี้ยนคล้ายคนสติแตกตรงเสาทงหน้าสพบังละมุง
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวน
ชื่อว่านายอดีศักดิ์นะคะบ้านอยู่หลังตลาดโบเบนาเกลือ
รับสารภาพบอกเนี่ยเอามีดแทงพ่อหลายครั้งเลย
แล้วทิ้งพ่อไว้ที่บ้านนี่แหละมามอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยย้อนกลับไปที่บ้านหลังนั้นนะคะ
พบนายอุดรชาญสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปี
ตอนที่ตำรวจไปพบอยู่ในสภาพเปลือยนะคะ
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดทั่วตัวเลยค่ะ
รวมไปถึงข้างอวัยวะเพศแล้วก็มีแผลชะกัน
ถึงเจ็ดแผลด้วยกันนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่
ตรงรั้วประตูหน้าบ้านอาการสาหัสค่ะ
ก็ต้องประถมพยาบาลแล้วส่งตัวไปรักษานะคะ
หลานสาวของผู้บาดเจ็บคุณพรณพัฒน์บอกว่า
เขาทำกับข้าวอยู่หน้าบ้านคุณตาอาบน้ำอยู่หลังบ้าน
แล้วได้ยินเสียงน้าทำร้ายตาตาก็ร้องดังลั่นเลยค่ะ
ตัวเองทำอะไรไม่ถูกก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งตำรวจ
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่หันหลังกลับมาอ้าว
น้าขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาด้วยก็เลยตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วย
แต่ปรากฏว่าน้าเนี่ยไม่ได้มาตามตัวเองนะคะ

สาเหตุน่าจะมาจากน้ามีอาการทางจิต
แล้วชอบคิดว่าตัวเองเป็นลูกพระนเรศวร
และไม่ชอบคนกัมพูชาอันนี้เธอบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็เข้าใจว่าทุกคนที่เห็นเนี่ย
เป็นคนกัมพูชาก็จะเข้าไปไล่ล่าทุกคนค่ะ
หนูก็โทรมาบอกว่าให้เข้าบ้านพร้อมตานะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยโอเคเข้าบ้านพร้อมตาจังหวะหนูทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน
หนูเป็นผู้หญิงหนูช่วยอะไรตาไม่ได้
หนูได้แต่ไปแจ้งตำรวจมันก็เลยขี่ตามหนูไปที่โรงคนที่แทงเนี่ย
น้ำให้มันอายไปเลยอายคนไปเลย

เขาก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทางภูมิกับสพบังละมุงซึ่งสอบผู้ก่อเหตุด้วยตัวเอง
บอกว่ารับสารภาพว่าเอามีดปอกผลไม้แทงพ่อเจ็ดครั้ง
เพราะหึงพ่อค่ะที่ไปสนิทสนมกับเมียตัวเอง
พอก่อเหตุเสร็จก็ไม่คิดหนีก็มามอบตัวนี่แหละนะคะ
แต่เขาตรวจแล้วไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
สอบประวัตินะคะตรวจประวัติสอบปากคำญาติ
พบว่าสี่ปีก่อนเคยถูกนำตัวไปบำบัด

หลังจากนั้นพอออกมาก็อาการผิดปกติ
มีพฤติกรรมหลอนระแวงคนรอบข้างตลอดเลย
จนสุดท้ายมาก่อเหตุอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะ

แล้วก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งหลังจากถูกควบคุมตัวเมื่อคืนนี้เนี่ย

ก็นำตัวผู้ก่อเหตุคือนายอดีศักดิ์มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยคุณกาย
ลักษณะผู้สื่อข่าวบอกมีอาการคล้ายคนมีอาการทางจิตเวท
อ้างว่าที่แทงพ่อเนี่ยเพราะแค้นที่พ่อกับครอบครัว
ทำกับตนเองและอ้างว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้

เขาต้องการจะกลับไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงค่ะ

และทีนี้ครอบครัวเขาทำผมไว้ตอนเด็กอะพี่
และพอเขาเอาผมมาเลี้ยงอย่างนี้เปลี่ยนร่างผมอย่างนี้พี่
แล้วก็พอผมถามแบบผมก็อยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมีย

เขาก็บอกว่าเออเป็นลูกเขามึงไงลูกกูอะไรอย่างเงี้ยเออ